คุณผู้ชมต่อเนื่องกับอีกหนึ่งเรื่องเตือนภัยจากอุดรธานี
ขยับมาหน่อยที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ชาวขอนแก่นโปรดฟังข่าวนี้ค่ะ
ผู้หญิงคนหนึ่งค่ะเธอบอกว่ากลัวมากภาวะมาก
เพราะว่าเธอขับรถไปซื้อกับข้าวในตลาดสด
แล้วปรากฏว่าก็ซื้อข้าวแกงเนี่ยแหละค่ะมา
มาวางฝั่งเบาะที่นั่งข้างคนขับแล้วอ้อมหลังไปเปิดประตู
จะไปขับรถปรากฏว่ามีชายลักษณะเป็นชาวต่างชาติ
หมวกไอ้โม่งมาค่ะคุณผู้ชมมานั่งอีกข้างหนึ่ง
แล้วกระชากผมเธอค่ะหลุดออกมาเป็นขยุ่มเลยนะคะ
เยอะมากเธอบอกว่าพยายามดิ้นหนีสุดพลังเลย
สุดท้ายเธอรอดมาได้นะคะแล้วเนี่ยค่ะนักข่าวของเราก็เลยไปสอบถาม
ผู้เคราะห์ร้ายรายนี้เหยื่อรายนี้นะคะอายุสักประมาณสามสิบสามปีค่ะ
เล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถ
ตรงข้ามกับตลาดบ้านคำหายตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมือง
จังหวัดขอนแก่นเมื่อสักประมาณช่วงเย็น
ของวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมาก่อนเกิดเหตุเธอขับรถเก๋งไปซื้อกับข้าวในตลาด
หลังจากที่ซื้อของเสร็จก็เดินกลับมาที่รถ
โดยเดินไปฝั่งที่ตรงข้ามกับคนขับเพื่อนำของที่ซื้อไปวางไว้ที่เบาะ
หลังจากนั้นก็เดินอ้อมทางหลังรถเพื่อไปเปิดประตูฝั่งคนขับ
กะว่าจะขับรถออกไป แต่จังหวะนั้นก็ได้ยินเสียงเปิดแล้วก็ปิดประตูอีกฝั่งหนึ่ง
หันไปมองก็เห็นว่าผู้ชายสวมหมวกไอ้โม่งคาดว่าน่าจะเป็นชายชาวต่างชาติ
ผิวดำแดงรูปร่างผอมสูงราวสักประมาณ๑เจ็ดสิบห้าเซนติเมตร
มานั่งฝั่งด้านข้างเธอกรีดร้องด้วยความตกใจ
แล้วก็รีบพยายามตะโกนขอความช่วยเหลือ
แต่คนร้ายพูดเป็นภาษาอังกฤษบอกว่าชัดอับหุบปากนะ
ก่อนที่จะกระชากผมเธอจนผมเธอหลุดออกมาเป็นกระจุกเลยนะคะ
บอกว่าพยายามดิ้นหนีสุดพลังสุดท้ายเธอหนีมาได้นะคะ
แล้วหลังจากนั้นเราก็หลุดออกมาเพราะเราก็วิ่งสุดชีวิตเหมือนกันนะคะค่ะ
แล้วก็หายเขาก็หายไป ค่ะ ประมาณนี้
ว่าประสงค์ประสงค์คือมันเป็นได้หลายแบบอะค่ะ
ทั้งทรัพย์สินหรืออาจจะ ลด หรือจะข่มขืนอะไรสารพัดนะคะ
เพราะว่าหนูมาเป็นผู้หญิงคนเดียวอะค่ะ
เราก็ถามต่อนะคะเอ๊ะมาที่นี่เป็นประจำหรือเปล่า
เธอบอกว่าเธอมาตลาดมาจ่ายตลาดที่นี่เป็นประจำ
ขณะเกิดเหตุก็มีคนพลุกพลาดนะก็ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ยังดีที่ว่าในรถไม่มีทรัพย์สินที่มีค่า
เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้คนร้ายไม่ได้อะไรไป
ล่าสุดเธอไปแจ้งความกับตำรวจสพบ้านเป็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แล้วก็อยากให้คนร้ายถูกตำรวจจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ตำรวจก็บอกว่าเดี๋ยวจะรีบนะรีบติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ